กันยายนสองพันห้ามร้อยสามสิบหกพบศพหญิงสาวถูกยิงเสียชีวิต
ในรถยนต์นิสันซันนี่สีขาว

ที่น่าเวทนา

มันกลับมาแล้ว

ฆ่าชิงทรัพย์ต่อมาทราบ

มันกลับมาแล้ว

หินก่อนหน้านี้สองปีตำรวจสืบ

นิรนาม เธอเล่าว่าขณะที่เธอ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลได้พบ

จึงยอมจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนกระทั่งมีลูกสาว
เมื่อเวลาเปลี่ยนคำหวานเริ่มไม่หวานคำสัญญากลับถูกลืม

อดคล้องกับคำให้การของแม่สยามนเล่าว่า
เมื่อครอบครัวรู้ว่าทั้งคู่แอบอยู่ด้วยกัน
จึงบังคับให้ลูกสาวอย่าขาดจากหมอบัณฑิต
และเรียกเงินสองล้านบาทเป็นค่าเลี้ยงดูน้องอิงอิงลูกสาว
แม้อย่าขาดกันแล้วแต่สยามนยังไม่หมดรักหมอบัณฑิต
นำเงินที่ได้ไปเปิดร้านขายเสื้อใกล้คลินิกของหมอ
และเมื่อรู้ว่าหมอบัณฑิตกำลังจะแต่งงานใหม่
ประกาศว่าจะไปทำลายงานแต่งงาน
จนถูกหมอข่มขู่ให้ออกไปจากหัวหิน
แต่เธอยังดึงดันไม่สนคำขู่
จากพยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจมุ่งปมสังหารไปที่เรื่องชู้สาว
หมอบัณฑิตตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ขณะที่ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่า
สยามนไม่ได้ถูกข่มขืนตำรวจแกะรอยคนร้าย
กระทั่งจับกลุ่มได้ยกแก๊งพวกเขาสัดทอดว่า
บัณฑิตเป็นผู้บงการเพราะต้องการแต่งงานใหม่
กลัวสยามนจะไปทำลายงานแต่งงานจึงสั่งให้ลงมือ
ตุลาคมหมอบัณฑิตถูกตำรวจบุกจับกลุ่มได้ที่โรงพยาบาล
บรรจบนินห้อยหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่า
คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก หมอบัณฑิตลวงสยามนให้มาพบ
ขณะสยามนขับรถออกมาบนถนนพวกเขาขับรถกระบาดตามปาดหน้ารถของเธอ
และสั่งให้หยุดรถจากนั้นใช้มีดกับปืนจี้
บังคับให้สยามนกับลูกสาวไปนั่งที่เบาะหลัง
ก่อนขับรถของสยามนไปที่จุดเกิดเหตุ
จนทำให้เธอเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาว
จากนั้นคนร้ายอำพลางศพว่าเป็นคดีข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์
ปฏิเสธจนตลอดขึ้นศาลก็ปฏิเสธ
ว่าไม่ใช่หมอไม่ได้ฆ่าจริงแต่หมอเป็นคน จ้างวานใช้
ก่อนที่จะไปทำงานให้ไปเอาน้ำอสุจิของใครซะ
อันหนึ่งมาทำเหมือนข่มขืนข่มขืนแล้วฆ่า
ผ้าเช็ดมาม้วนม้วนม้วนม้วนม้วนรัดคอ
แล้วคอจึงมาอย่างนี้แล้วก็เอามีดแทง
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตหมอบัณฑิต
ก่อนได้รับการอภัยโทษลดโทษเหลือหนึ่งในสี่จำคุกสี่สิบปี
ระหว่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษ
พ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่